ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
เกิดนานไป นี้
หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน
ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฟื้นใจเอาหน่อย
คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวาย
แค่หมดความหมายของชายชาตร

ขยายแกยอย่างนี้

ขอให้ร้องให้ถูกเท่านั้นแหละชื่นใจ

เหมือนที่ตอบกับเมียแหละว่าต้องร้องได้สิ

ลุงประยูนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณประยูนร้อง
ไปหาเมียลุงทูนไปหาเมียไปหาเมียก็ได้ไปหาเมีย

ได้

ขอบคุณทุกคน

ได้แล้ว
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน

ขอบคุณทุกคน

คะ มหาศาลสำหรับ

รับแล้วค่ะสองหมื่น

บาทเนี่ยเท่ากับเงินก้อนแรกที่
ลุงไปยืมมาเพื่อรักษา

ถ้ามันยังเป็นเท่าเดิมอยู่ก็ใช้ก็ได้หมดนะ
แต่ตอนนี้มันเขาขอเป็นหกหมื่นนะ
ก็ต้องสู้กันต่อไป

ที่มาทุกวันนี้มาออกรายการนี้ไม่ได้

เรื่องตัวเองนอกจากเอาไปใช้หนี้ ไอ้แสนสามเนี่ยเอาไปใช้หนี้เท่านั้นเอง อยากหมด

ลุงก็ทำได้สำเร็จไปสองเพลงนะฮะหยุดก่อนดีนะ พักผ่อนก่อน
เพราะว่าเวลาของเราหมดลุงต้องมาต่อในวันต่อไปนะครับ
ก็มีเวลาไปทบทวนมีเวลาไปรักษาตัวนิดนึงกินยาแก้โค้งแก้ไข้หน่อย
ได้สองหมื่นนี่ก็ชื่นหัวใจของคนจน นะคะคุณผู้ชมกลับมาให้กำลังใจลุงประยูนป้าน้อยแล้วก็หลานๆได้อีกนะคะในรายการของเราค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไข่ทอดไข่ ไข่ทอดไข่ต้มมาตระกูลไข่เมนูประจำบ้านนะตระกูลไข่ ตั้งแต่เป็นหนี้อะ คือต้องกินอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไม่
ต้มกาแฟเทใส่ข้าวคนกิน
อาหารหรูเต็มที่ก็มีตังค์ก็ไปตลาด

ต้มฟักเนอะ ไม่ฟักก็ไม่มีฟัก
มะนาวก็ไม่ไหวแพงเอาส้มมะขามมาตำตำตำตำตำ

ถึงจะมีมากน้อยยังไงเราก็ต้องให้เขา

แต่เราไม่เคยโกงไม่เคยลักขโมยใคร